คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามต่อค่ะที่เมื่อวานเราเล่าไปว่ามีอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจำปาลาวที่จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
ไปหลงรักสาวออนไลน์ที่สาวคนนี้คุยด้วยตลอดเปิดเสื้อโชว์อกคุยกันแล้วช่วยตัวเองเวลาคุยกันขโมยเงินกฐินหนึ่งแสนโอนไปให้สาวคนนี้
หลงรักขึ้นเครื่องจากเชียงใหม่มากรุงเทพมาหาพระอีกรูปหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันให้พาไปหาผู้หญิงคนนี้ถึงสุพรรณบุรี

คือชาวบ้านเขาไปบอกกำนันในพื้นที่ว่าเอ๊ะพระรูปนี้แปลกมาไล่เดินถามตามหาหญิงสาว
แล้วประเด็นคือเมื่อวานที่เราเล่าไปยังไม่เจอตัวใช่ไหมคะ ใช่
พอศึกไปแล้วแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ไม่เจอตัว
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยด้วย

เขาบอกขอให้ข้อมูลทางโทรศัพท์ก็แล้วกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบอกชื่อนามสกุลเขานิดนึง
เขาศึกออกมาแล้วนะคนนี้นายจิรพงศ์จิระโสหรือเบิร์ตค่ะ
อายุสามสิบสามปีเป็นอดีตเจ้าอาวาส

ทีนี้พอศึกไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเจอตัว
แต่มันเกิดคำถามเยอะเมื่อวานที่เล่าข่าวกันไป

แค่นั้นเลยเหรอแล้วเรื่องที่เอาเงินกระถิ่นของวัดไปโอนให้สาวอะ
มันเป็นคดีนะมันฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะมันยังไงล่ะ
วันนี้ในเบิร์ตอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าจำปาลาว
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าตอนนี้เดินทางถึงเชียงใหม่แล้ว
ไม่สะดวกที่จะออกมาเปิดเผยรายละเอียด
ขออยู่เงียบคนเดียวสักพักใหญ่
เตรียมเข้าพบเจ้าคณะตำบล
ส่วนหญิงสาวออนไลน์ที่ไปหลงรักเขาเนี่ย

ในเบิร์ตบอกว่าขออโหสิกรรมให้ขอไม่พูดถึงอีก อืม

เราเอา เอาอโหสิกรรมให้
นั้น ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อไหมคะ
จะฝากอะไรถึงฝ่ายหญิงบ้างไหม
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะแค่ขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก

นักข่าวของเราเลยต้องตามเรื่องต่อไปที่วัดป่าจำปาลาวอีกครั้งหนึ่ง
ไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าแต่ก่อนวัดป่าจำปาลาว
มีพระนิกายธรรมยุทธ์มาตั้งเป็นสำนักสงฆ์แต่ชาวบ้านก็ขับไล่ไป
เพราะว่าในหมู่บ้านมีวัดพระเจ้าทองทิพย์อยู่ห่างจากวัดป่าประมาณกิโลนึง
สมัยนั้นชาวบ้านไม่เข้าใจนิกายธรรมยุทธ์และมหานิกายจน เจ็ดแปด ปีก่อนนะคะ
ทำให้ชาวบ้านมีความรู้มากขึ้นแล้วตรงนี้ก็กลายเป็นวัดป่าจำปาลาว
ชาวบ้านเลยศรัทธามากไงคุณผู้ชมค่ะก็ในช่วง หนึ่งถึงสี่ ปีที่เข้ามาดูแล
คณะกรรมการวัดก็เป็นชาวบ้านสี่ห้าคนก็มาช่วยกันดูแล
คณะกรรมการวัดก็ทยอยกันลาออก
เหลือเพียงแค่ฝ่ายทางกรรมการวัดนะคะ
วัดดาราพิรมซึ่งเป็นวัดต้นสังกัดของวัดป่าจำปาลาว

ทีนี้พอมันมีข่าวในลักษณะนี้ออกไปว่าอดีตเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมแบบนี้จนต้องศึกเนี่ยนะคะ

เพราะในเบิร์ตอดีตเจ้าอาวาสก็รับปากแล้วไง
ว่าเดี๋ยวจะชดใช้เงินคืนให้ทั้งหมด
เพราะมีค่าน้ำค่าไฟของวัดที่ต้องจ่ายทุกเดือน
ประมาณเดือนละ สองพัน กว่าบาท

สาวออนไลน์ที่อดีตเจ้าอาวาสหลงรักเนี่ย
ทั้งหมดคือเก้าหมื่นนะ
มาจากเงินเก็บของในเบิร์ตอดีตเจ้าอาวาส
คือเป็นเงินของเขาเองเงินส่วนตัว
เงินกระถิ่นที่เอาไปจากวัดเนี่ย
บาท แล้วเขาบอกเขาจะชดใช้ไง

คือเขาบอกจะชดใช้แต่จะชดใช้เมื่อไหร่อะมัน
มันควรจะมีอะไรที่มันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็น

แจ้งความลงบันทึกประจำวันทำสัญญากันไว้อย่างนี้ใช่ไหม
เพราะตอนนี้เขาบอกขออยู่เงียบคนเดียวสักพัก

หรือแบบมันจะทำยังไงได้ล่ะคะ
แล้วเงินเก็บที่บอกว่าเป็นเงินเก็บของเบิร์ตเขาเนี่ย

ตอนบวชญาติโยมเขาเอามาถวาย

ถามพระลูกวัดให้ด้วยค่ะพระประพล
ก็บอกว่าจนถึงวันนี้เบิร์ตไม่ติดต่อมาเลย
ก็ไม่รู้จะเข้ามารับผิดชอบไหม
ไม่รู้จะมาเก็บของวันไหน
ยืนยันว่าเงินกระถิ่นเนี่ย

พระรูปอื่นไม่ได้รับรู้ด้วยเลย
เพราะเจ้าภาพกระถิ่นก็คือในเบิร์ตอดีตเจ้าอาวาส

จัดงานเสร็จเจ้าภาพก็มอบเงินกระถิ่นให้ในเบิร์ต

ทำให้มันถูกต้องเนาะ อ่าอย่างอย่างเรื่อง ปัจจัยอะไรพวกนี้ อืม
ก็พระลูกวัดมันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ต้องมีคณะกรรมการแล้วก็กับเจ้าอาวาส
ท่านท่านจัดการเองเนาะ จนถึงตอนนี้ท่านก็ยังไม่กลับ
ไม่กลับ ก็ติดต่อไม่ได้

ของดูในกุฏิแกก็ไม่มีอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้
อืมเท่าที่เราดูเมื่อเมื่อเมื่อวาน ก็ไม่มีข้าวของใด ใช่ ใช่

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่วัดป่าดาราพิรม
เพื่อสอบถามข้อมูลจากพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
แต่พระลูกวัดบอกว่าท่านอาภาษณ์ไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะคะ
แล้วก็แจ้งเบื้องต้นมาว่าคือตอนนี้ยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะในเบิร์ตยังไม่ได้มาเจอกับเจ้าคณะจังหวัดเลย
อยู่ระหว่างการประสานข้อมูลกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่
บ้านเกิดของในเบิร์ตอดีตเจ้าอาวาสนี่อยู่ในตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงนะคะ
ก็ไร้เงาในเบิร์ตนะคะ เนี่ยบ้านก็เงียบปิดเงียบ ล็อกกลอนเงียบ
เพื่อนบ้านบอกว่าตั้งแต่เบิร์ตไปบวชเป็นพระที่อำเภอสรรปะตองก็ไม่ค่อยกลับมาบ้าน
ยิ่งพอมีข่าวก็ไม่กลับมาบ้าน ครอบครัวเบิร์ตเขามีอาชีพทำไร่เขาก็ออกจากบ้านกันไปแต่เช้ากลับมาอีกทีก็มืดๆบ้านมันก็เลยเงียบแบบนี้นั่นแหละ
ทีมข่าวก็เลยพยายามติดต่อไปหาเพื่อนของในเบิร์ตอดีตเจ้าอาวาสนะคะบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่นนทบุรีก็ที่ในเบิร์ตไปหา แล้วก็ไปสึก
นั่งเครื่องไปหาแล้วก็จะไปหาหญิงสาวอะไรแบบเนี้ย ปรากฏว่าปิดเครื่องไปเลยติดต่อไม่ได้
คือผมว่าวัดต้นสังกัดเนี่ย คือคงคงจะรอให้เบิร์ตเข้ามาหาไม่ได้อะ คณะกรรมการวัดต้องไปแจ้งความก่อน
ค่ะ นะเพราะว่าตำแหน่งเจ้าวาดวัดเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วถ้าตอนนี้ไม่มีเจ้าอาวาสแล้วจะยังไงต่อมันก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนเนาะ
เดี๋ยวทางเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดคงตั้งเจ้าวาดรูปใหม่หรือว่าเลือกเจ้าวาดรูปใหม่มา
แต่เจ้าอาวาสเดิมที่เอาล่ะจะปราชิกจะศึกหรือว่าจะลาออกอะไรจากวัดก็แล้วแต่เนี่ย

เอาอย่างนี้เงินกระถิ่นเนี่ยต้องเคลียร์นะตกลงชาวบ้านบอกเก้าหมื่นแต่เป็นของพระเบิร์ตเขา

เงินกระถิ่นนะหกหมื่นแต่หลวงพ่อที่วัดบอกเฮ้ยเห็นเจ้าภาพกระถิ่นเขาถวายไว้แสนหนึ่งนะ

ข้าวของเครื่องใช้ในกุฏิที่ไม่อยู่เลยเนี่ยอะไรส่วนตัวอะไรของวัด อะไรเอาไปอะไรไม่เอาไปเนี่ยกรรมการวัดต้องไปแจ้งความไว้ก่อนนะ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอะไรเลยด้วยอะค่ะก็ปล่อยให้เขาขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก